มีเหตุการณ์น่าเศร้าเกิดขึ้นกับผู้ป่วยรายหนึ่งที่ยะโสธรนะครับ
เมื่อเขาอาการกำเริบหนักกลางดึกนะครับครอบครัวได้โทรไปแจ้งขอความช่วยเหลือที่สายด่วนฉุกเฉินทางการแพทย์
หนึ่งหกหกเก้า ปรากฏว่ามีผู้ที่รับสายนะครับ
บอกว่ายังไม่ถึงเวลางานต้องรอให้เช้าก่อนโดยให้หารถไปโรงพยาบาลกันเอง
สุดท้ายแล้วผู้ป่วยรายนี้ก็เสียชีวิต ติดตามจากรายงานครับ
นางประนอมชื่นใจจัดงานศพให้กับนายสมจิตสามีที่บ้านในอำเภอกุฎชุมจังหวัดยะโสธร

จากโรคประจำตัวทั้งเบาหวานและความดัน นางประนอมเล่าว่าก่อนจะเสียชีวิต
เวลาตีหนึ่งของคืนวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ สามีเกิดอาการวิงเวียนศีรษะอย่างแรง
กระทั่งทนไม่ไหวเวลาตีสี่ยี่สิบเก้านาที
ได้ให้หลานอายุสิบเอ็ดปีโทรศัพท์หมายเลขหนึ่งหกหกเก้า
ซึ่งเป็นสายด่วนฉุกเฉินทางการแพทย์ให้มารับไปโรงพยาบาล
จากนั้นนางประนอมก็ได้พูดคุยกับเจ้าหน้าที่ซึ่งพูดคุยด้วยเสียงงวงเงีย
บอกว่ายังไม่ถึงเวลาทำงานและจะมารับได้เวลาแปดโมงเช้า
ถ้ารีบก็ให้หารถคันอื่นแทน นางประนอมไม่รู้จะทำอย่างไร
ขณะที่สามีก็มีอาการไม่ดีขึ้นจึงได้ไปตามหารถ
กระทั่งได้รถกระบะของสมาชิกอบตในหมู่บ้าน
ขับพาไปส่งโรงพยาบาลกุฎชุมเวลาตีห้าเศษ
เมื่อทางโรงพยาบาลกุดชุมเห็นอาการคนไข้จึงรีบนำส่งต่อโรงพยาบาลยโสธรทันที
สำหรับการเสียชีวิตนั้นทางญาติก็พอเข้าใจว่า
เป็นเพราะโรคประจำตัวที่รุมร้าว
แต่ยังติดใจว่าทำไมบริการฉุกเฉินของรัฐ
จึงบอกปัดคนไข้ที่อาการหนักใกล้ตายแบบนี้
วันนี้นายแพทย์ธนุษย์ก๊วยเจริญพาณิชย์
รองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดยะโสธร

ได้นำพวงหลีดไปเคารพศพนายสมจิต

พร้อมกับรับฟังข้อร้องเรียนปัญหาที่เกิดขึ้น
โดยทางภรรยาและลูกบอกว่า

แต่หาก หนึ่งหกหกเก้า ไม่บอกปัดแบบนั้น
ส่งโรงพยาบาลช่วยเหลือได้ทัน

ก็จะไม่ติดใจในการให้บริการ

เห็นค่าชีวิตของคนให้เหมือนกัน

ก็จะติดตามเรื่องนี้ให้ว่าขณะนั้นรถไม่ว่างติดไปรับผู้ป่วยอื่นที่ฉุกเฉินเหมือนกันหรือฉุกเฉินมากกว่าหรือไม่เพื่อ
ปรุงพร้อมกับพัฒนาการให้บริการต่อไป
ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน